มาดูความคืบหน้านะคะกรณีที่พบศพของผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีนะ
เมื่อวานนี้นอนเสียชีวิตอยู่ที่แพร่กษาที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
สภาพศพเนี่ยเหมือนกับมีถูกของมีคมฟันจนกระโหลกเปิดเป็นแผลชะกัน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ทับอยู่ตรงนั้น
คือทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า
ยังไม่อยากจะปักใจเชื่อว่าเอ๊ะเป็นอุบัติเหตุ
หรือว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
แต่ว่าทางตำรวจสพบังปูจังหวัดสมุทรปราการ
เขาก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแถวนั้นนะคะ
เขาบอกว่าน่าจะให้น้ำหนักไปที่เรื่องของอุบัติเหตุมากกว่า
แต่ว่าก็มีข้อมูลมาจากเจ้าของสถานบันเทิง
ที่ผู้เสียชีวิตกับกลุ่มเพื่อนเขาไปเที่ยว
มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นภายในสถานบันเทิงแห่งนั้นนะคะ

ของนายภูวดลยุ้ยพันธ์อายุยี่สิบหกปีค่ะ

บริเวณคอสะพานข้ามคลองหม้อแตก
ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ
สภาพศพของนายภูวดลเนี่ยค่ะ
คล้ายกับมีของมีคมฟัน
จนกระโหลกเนี่ยเปิดนะคะแล้วก็เป็นแผลชะกันเลย
ตามตัวมีแผลถลอกอยู่หลายแห่ง
ร่างของผู้ตายถูกรถจักรยานยนต์
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทับร่างอยู่
ห่างจากตัวผู้ตายไปประมาณ สองถึงสาม เมตร
เจอปืนค่ะปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
อยู่ในซองหนังสีดำตกอยู่ที่พื้นหนึ่งกระบอก
ตรวจสอบมีกระสุนขนาดเดียวกัน

อันนี้คือสิ่งที่เจอใกล้กับร่างของผู้เสียชีวิต
คุณพลอยสจิฤทธิสินนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ไปคุยกับคุณอาเนธมณีปานสอ
คุณอาก็เล่าให้ฟังว่าคุณอาก็ไปคุยกับเพื่อนของนายภูวดลเนี่ยค่ะ
เพื่อนเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าช่วงหัวค่ำเขาไปเที่ยวกัน
สถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวถนนศรีนครินทร์
เขาไปกับเพื่อนนะคะเจ็ดคนผู้ชายสี่ผู้หญิงสาม
เขาก็ดื่มเที่ยวกันจนดึกเพื่อนผู้หญิงที่ไปด้วยเนี่ย
เมาอาเจียนออกมาในสถานบันเทิง
ทำให้คนดูแลร้านเข้ามาเตือนแล้วก็ขอปรับ
ขอปรับค่าทำความสะอาดเพราะว่าเพื่อนผู้หญิงเนี่ยอ้วก
ขอปรับห้าร้อยก็เลยทำให้ไม่พอใจกันมีปากเสียงกัน
ถูกพนักงานเชิญออกไปจากร้าน ทั้งหมดเขาก็นั่งแท็กซี่
ลงที่หน้าตลาดฟินแพร่กษามาเอารถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่
ไปซื้อเบียร์มานั่งดื่มกันต่อ
แต่ว่าตัวผู้ตายเนี่ยค่ะเขาบอกว่าขอตัวกลับไปบ้านก่อนนะ
แล้วก็บอกกับแฟนสาวว่าจะไปเอาปืนด้วย
หลังจากนั้นนายภูวดลผู้ตายเนี่ยค่ะเขากลับไปเอาปืนที่บ้านนะคะ
แล้วก็ระหว่างขับรถเพื่อจะกลับไปหากลุ่มเพื่อนเขาเนี่ย
เขาขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนคาดว่าน่าจะเกิดอุบัติเหตุ
ชนคอสะพานซึ่งสะพานตรงนั้นอยู่ระหว่างก่อสร้าง
เพื่อนเขาก็เอ๊ะทำไมกลับบ้านไปนานจัง
ไม่กลับมาสักทีก็เลยขี่รถจักรยานยนต์
ตระเวนออกตามหาแล้วก็ไม่เจอ
มาเจอเนี่ยเช้าแล้วนะคะมาเจอว่านายภูวดลเสียชีวิตแล้ว
นอนเสียชีวิตอยู่ที่คอสะพานห่างจากบ้าน
ในหมู่บ้านเพชรงามไปแค่กิโลเดียว
ฟังเสียงคุณอาของนายภูวดลผู้เสียชีวิตค่ะ
วันเกิดเหตุอะน้องเขาไป ที่เอ่อ
ผับแห่งหนึ่งเรายังไม่ได้ออกชื่อเขา
ผับผับเป็นผับใหญ่แห่งหนึ่งที่ย่านศรีนครินทร์
แล้วก็มีเรื่องกับกาดซึ่งว่าเรื่องเนี่ย
เหมือนกับว่าประมาณว่าน้องอะน้องผู้หญิงที่ไปด้วยเนี่ย
เขาเหมือนกับว่าเมาแล้วคงจะอาเจียนออกมา
แล้วก็มีกลุ่มกาดเนี้ยเข้าไปประมาณว่าอ่า
น้องเหมือนกับว่ามาอาเจียนแบบนี้ไม่ได้
ก็เลยเหมือนกับว่าขอค่าทำความสะอาดห้าร้อยบาท
แล้วพวกนั้นก็เกิดปากเสียงขึ้นมาว่าทำไมถึงต้องขอเยอะขนาดนี้
เออคือต้องห้าร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดผิดใจกันแบบ
กันไปกันมาอะไรอย่างนี้ก็เลยเกิดแบบว่าชี้หน้าอะไรกันอย่างนี้
เบื้องต้นคือเหมือนกับว่าทางตำรวจบอกว่า ได้กระทบ
กระทบศีรษะเนี่ยกระทบกับ ของที่ของแข็งแต่ไม่มีคม
เป็นเบื้องต้นคือเบื้องต้นจากที่ชนะสูตรมาเบื้องต้นนะ
คือให้คำตอบมาเท่านี้แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไง
ตำรวจขอให้ฟังผลแล้วก็เดี๋ยวไปฟังผลที่สอนอ
ใจหนึ่งเราก็คิดว่าหนึ่งอาจจะเป็นอุบัติเหตุแต่เราก็คิดว่าอีกใจหนึ่งอะ
มันก็ไม่น่าจะใช่ดูรูปจากเหตุการณ์แล้วมันก็ ไม่น่าจะออกมาเป็นแบบนั้นอะไรอย่างนี้
คือเรามีการเผื่อใจไงแต่เราไม่มีการสรุปว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ
แล้วก็ไม่สรุปว่า มันไม่ใช่มันคืออาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้
คือมันเราแบ่งได้สองมันยังไม่เคลียร์กับหลักฐานโดยรอบ
ก็อย่างว่าเนอะใครก็ต้องแย่เพราะว่าน้องจากไปแบบกระทันหันน้องอายุยังน้อย
คือครอบครัวเราก็ไม่มีใครจะยังไงทำใจได้ตรงจุดนี้
คือใจเขาใจเราอะณเวลาที่อายุยังไม่ได้เนอะ
ปืนเนี่ยมันถูกเก็บไว้ในเก๊ะอยู่ในห้องถูกไหม
ทีนี้พ่อก็ไม่รู้ว่าปืนมันหายไปตอนไหนเข้าใจไหม
ปืนมันถูกเก็บปืนเขาไม่ได้พกหรอกมันเก็บไว้อยู่ในลิ้นชัก
แต่ว่ามาอีกทีมาเห็นอีกทีคือตอนเช้าที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เหมือนกับเราไม่ได้ไปเปิดดูแต่พอพอมาดูปุ๊บอ้าวปืนหายไปแล้ว
มาเจออยู่ตรงนี้แล้วเหมือนกับว่าน้องขโมยพ่อไป
แต่ว่าไม่ได้ระบุว่าน้องจะเอาไปวันไหนหรือว่าอะไร
คือไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ไปเปิดดูเลยไง
ก็เลยไม่รู้ว่าปืนมันหายไปตอนไหน
เราก็ต้องมีเราพกเงินเยอะเรามีสินทรัพย์สินเยอะ
เราก็ต้องมีตรงนี้เพราะว่าปืนก็ถูกแบบทุกอย่าง
มีใบพกพาทุกอย่าง
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับนายโคสิตพิมาร
เป็นเพื่อนของผู้ตายที่ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าสาเหตุที่เขาและกลุ่มเพื่อน

เป็นเพราะว่าไปสั่งต้มยำกุ้งจากทางร้าน
แล้วก็ทำหกแต่ว่าที่ร้านเข้าใจผิด
คิดว่าเพื่อนเมาแล้วก็อาเจียนออกมาในร้าน
ก็เลยเรียกเก็บค่าปรับในการทำความสะอาดห้าร้อยบาท

ก็เลยเกิดความไม่พอใจกันเกิดขึ้น
ก่อนที่จะกลับออกจากสถานบันเทิงไป
แล้วผู้ตายก็ตัดสินใจขับรถกลับบ้านไปเอาปืน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาหา
แต่เห็นว่านานแล้วยังไม่มาก็เลยช่วยกันออกตามหา
แต่ก็ไม่พบจนกระทั่งมาพบเป็นศพ
โดยไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอุบัติเหตุ

แล้วก็สภาพศพที่ไม่น่าจะขับรถล้มเองได้
กินกินเหล้าปกติครับแล้วก็ สั่งต้มยำมา เป็นต้มยำน้ำข้นแล้วเหมือนกับว่าทำต้มยำหกลงลงพื้นแล้ว ใช่ทางร้านเข้าใจว่าเราอ้วก ไม่ได้ไม่ได้อ้วก

แล้วเขาก็มาพูดจาตะคอกใส่พวกผู้หญิงอะไรอย่างนี้
ว่าอ้วกก็ต้องจ่ายค่าปรับห้าร้อย

แล้วเขาก็ไม่พอใจที่เราจะไม่จ่ายห้าร้อย

มีปากเสียงเพราะว่าคนเมาอะนะพี่
แล้วก็เหมือนเขาพูดจาไม่ดีแล้วก็มีปากเสียงกัน

แล้วก็มีคนออกมาจากไหนอีกไม่รู้
ใช่แล้วก็ มีคนออกมาจากไหนอีกไม่รู้เยอะเลย ก็เหมือนกาดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาเหมือนมาตะคอกผู้หญิงว่า
ก็อ้วกยังไงก็ต้องจ่ายห้าร้อยอะไรประมาณนี้

ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปยังสถานบันเทิงย่านศรีนครินที่ถูกพาดพิงถึงนะครับ
แล้วก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุด้วยนะครับ
ก็พบว่าภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นผู้ชายที่ใส่เสื้อขาว
หนึ่งในกลุ่มเพื่อนผู้เสียชีวิตออกมาด้านนอก
แล้วก็มีปากเสียงกับพนักงานของร้าน
ต่อมาก็มีกลุ่มเพื่อนของผู้ตายตามออกมารวมถึงผู้ตายด้วย
ผู้ตายสวมเสื้อสีเทานะฮะ
ภาพจะเห็นว่าผู้ตายกับกลุ่มเพื่อนมีท่าทีเกรี้ยวกราดโมโห
แล้วก็พยายามจะหาเรื่องตลอดเวลานะฮะ
แต่ก็มีเพื่อนในกลุ่มอีกคนพยายามห้ามปรามขอให้ทุกคนกลับออกจากร้าน
จากภาพจะเห็นว่าทั้งหมดออกมาพูดคุยเจรจากับพนักงานของร้านนานหลายนาที
ก่อนที่จะเดินกลับออกจากร้านแล้วก็ขึ้นแท็กซี่ออกไป
ไม่มีเหตุทะเลาะวิวาสลงไม้ลงมืออะไรกันเกิดขึ้นนะครับ
ทางนายวุฒิชัยชาลาพิสิทธิ์ผู้จัดการสถานบันเทิงที่ถูกพาดพิงถึงชี้แจงว่า
หลังจากเกิดเหตุตำรวจมาตรวจสอบดูภาพจากกล้องวงจรปิดในร้าน
ปรากฏว่าพนักงานของร้านก็ไม่ได้มีปัญหาไม่มีการกระทบกระทั่งกับลูกค้านะครับ
วันเกิดเหตุลูกค้าคนหนึ่งในกลุ่มนี้ยืนยันว่าอาเจียนในร้าน
จากนั้นพนักงานของร้านแจ้งเรื่องรายละเอียดในการปรับค่าทำความสะอาดห้าร้อยบาทกับลูกค้า
แต่ลูกค้ากลุ่มนี้ไม่พอใจโวยวายกับพนักงาน พร้อมกับระบุว่าขณะนั้น มีลูกค้าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเมามากแล้ว
มีแต่พนักงานปกติในร้านเท่านั้น
ผู้เสียชีวิตนะครับได้เข้ามาเที่ยวที่ร้านเราจริงนะครับ
มากับ เพื่อนนะครับมาทั้งหมดก็คือจะมี ผู้ชายสี่คนนะครับ
ผู้หญิงสามคนนะครับโดยการมาเที่ยวในในวันนั้นนะครับ
ผู้ตายก็มา ผู้ตายก็มาเที่ยวกับเพื่อนแบบปกติแต่ว่าค่อนข้างที่จะเมาเมาเมามากอะไรครับ
ถ้าสมมุติว่าดูจากกล้องวงจรปิดก็จะรู้อยู่นะครับ
ก็ได้มาเที่ยวแล้วก็ เมามากแล้วก็อ้วก อ้วกอ้วกในร้านนะครับ
ทางทางร้านก็ได้แจ้งเรื่องของค่าปรับนะครับโดยให้พนักงานเสิร์ฟเนี่ยเข้าไปแจ้งนะครับ
ก็ทางลูกค้าก็ ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนิดนึงนะครับ
แต่ว่าก็คือ ลูกน้องก็คือพนักงานก็เคลียร์อะไรแบบปกติไป
ก็คือไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามันก็เป็นกฎระเบียบของร้านอยู่แล้ว
โดยการที่แบบ คนเที่ยวอ้วกในร้านก็จะมีค่าปรับอะไรเราก็ได้แจ้งครับ
โดยโดยวันนั้นเป็นวันอาทิตย์อยู่แล้วนะครับคือปกติเนี่ยคนคนจะน้อยนะครับ
เราไม่ได้จ้างกาดวันนั้นจะไม่มีกาดนะครับ
จะมีแค่พนักงานเสิร์ฟแล้วก็พนักงานดูแลทั่วไปนะครับ
ก็คือจริงแล้วเนี่ยถ้าทางสพบางปูได้เข้ามาตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
จะเห็นแล้วว่าไม่มีการกระทบกระทั่งกันไม่มีการแตะเนื้อต้องตัวกันเลย
แม้แต่นิดเดียวเขาค่อนข้างที่จะเมามาก
แต่จะมีเพื่อนอยู่แค่คนเดียวที่ไม่ได้เมาแล้วคอยห้ามปามเพื่อนทางฝั่งโน้น
แล้วก็ขอโทษทางร้านว่าเพื่อนผมเมานะครับอะไรอย่างนี้
ถ้าเป็นของผู้ที่เสียชีวิตไปนะครับผมว่าเขาเมามาก
เพราะว่าลำพังปกติเวลาเดินออกจากร้านเขาก็เดินไม่ค่อยจะไหวอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยคิดว่าแบบเขาไม่น่าจะขับรถกลับออกมาได้อะไรอย่างนี้ครับ
ทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกประวิทย์บุญธรรม
ผู้กำกับการสพบังปูหลังเกิดเหตุได้มอบหมายให้ชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเส้นทางที่ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านนะคะ
ก็พบว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียวแล้วก็เสียหลักตกลงไปข้างทาง
ไม่ได้มีรถตามประกบเลยก็เลยมุ่งประเด็นไปที่อุบัติเหตุมากกว่า
แต่ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของการถูกทำร้ายนะคะ
เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรบาดแผลจากนิติเวศอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าจะได้ผลการชนะสูตรประมาณสี่สิบห้าวัน
เมืองต้นตอนนี้ก็เหมือนกับถูกของแข็งไม่มีคมกระแทกอะไรแบบนี้